ชนบ้านริมทางคุณยายคนหนึ่งจะเดินเข้าบ้านถูกชนบาดเจ็บไปด้วย
นะฮะเอาไปดูภาพเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มของวันที่
วังสะพุงจังหวัดเลยรับแจ้งว่ามีเหตุการณ์รถกระบะนะหลุดโค้งแล้วก็
วิ่งไปชนบ้านนะฮะแล้วก็มีคนเจ็บนะฮะตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่า
เป็นกระบาดฟอร์ดเรนเจอร์สีขาววิ่งพุ่งชนเข้าไป
สภาพโอ้โหเนี่ยฮะพังยับอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ไปพุ่งชนกับกระบะอีซูซูสีขาว
รถจักรยานยนต์อีกสามคันจอดอยู่ในบ้านพังไปหมดมีคนเจ็บหนึ่งคนคือนางแววสอนสุภาพ
อายุเจ็ดสิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนี่แหละครับนะฮะคนขับรถกระบะฟอร์ด
ผู้ก่อเหตุคือนายสุธินบางใบอายุห้าสิบเจ็ดบาดเจ็บนอนสลบอยู่ในรถ
กู้ภัยก็ต้องไปช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำทั้งคนขับ
นำทั้งเจ้าของบ้านที่โดนชนนั้นไปส่งโรงพยาบาล ส่วนความคืบหน้า
นักข่าวเราลงพื้นที่ไปอันนี้คนเจ็บนะฮะอันนี้คนขับรถด้วย
นักข่าวเราก็ไปจุดเกิดเหตุไปพบกระบะของเจ้าของบ้านพัง
เนี่ยฮะจอดในบ้านก็พังแบบนี้ยับเยินเลยตัวบ้านเองก็เสียหาย
โดยเฉพาะโครงเสาที่ที่โดนชนแล้วก็พังเนี่ยฮะแบบนี้เลยนะครับ
นายดำรงชัยสอนสุภาพลูกชายของนางแววคนเจ็บก็บอกว่า
นายสุธินคนขับกระบะที่ก่อเหตุขับรถจะกลับบ้าน
ขับสายไปสายมาเข้าไปงานศพมานะมาตอนสองทุ่มสายไป
มาแล้วก็เนี่ยครับพอถึงทางโค้งจู่ก็วิ่งพุ่งชนบ้านเลย
แล้วก็ไปชนกับกระบาดที่จอดอยู่ไปชนกับจักรยานยนต์อีกสามคันที่จอดอยู่
พังไปชนกับบ้านด้วยนะฮะด้วยแรงกระแทกครับนะฮะมันรถที่ถูกชน
แล้วก็ไปชนกับคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีขณะที่เดินเข้าประตูบ้านจนบาดเจ็บ
นะรถสภาพก็พังตัวบ้านก็พังเสาบ้านก็พังสุดท้ายมันก็พัง
เสียหายหมดแบบนี้แหละครับ คุณแม่อยู่หน้าบ้านนะครับ
กำลังเดินเข้าบ้านครับแก โดนรถ ชนมันกระเด็นไปชนแกครับ
แล้วบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ตอนนี้หมอยังรอดูอาการนะครับ
นี่ฮะแล้วเขาบอกว่าเขาปฏิเสธข่าวว่าบ้านตัวเองโดนชนสี่ครั้ง
คือมันมีข่าวพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านก็พูดล่ำลือกันไป
บ้านนี้นะโดนชนมาแล้วสี่ครั้งมันเป็นอาถงอาถรรพ์หรือเปล่า
มันเป็นโค้งลงเนินอะไรแบบนี้เจ้าตัวยอมรับว่ามันไม่ได้เป็นความจริง
แต่ยอมรับว่าถนนเส้นนี้มันเป็นทางโค้งลงเนินและบ้านเขาอยู่จุดที่มันเป็นเนินพอดี
เป็นทางโค้งพอดีในรอบปีที่ผ่านมามันเกิดอุบัติเหตุณจุดนี้รวมห้าครั้ง
ทุกครั้งเนี่ยมันไปชนต้นไม้ใหญ่ริมทางไม่ได้ชนบ้านเขาไม่ได้ชนบ้านคน
แต่มันก็ไม่ได้หนักมากอะไรนะฮะแต่ว่ามาครั้งนี้โดนชนที่บ้านเต็มเต็ม
ก็ถือว่าโชคไม่ดีแล้วกันแต่ว่าก็มีคนบาดเจ็บ
แต่ว่าไม่ถึงขั้นกับเสียชีวิตยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับคนขับรถต้องระวังมีสติด้วยแล้วกันนะครับ